วันนี้ต้องมาดูปฏิกิริยาทางการเมือง
หลังจากนะฮะ คือร้อยเอกธรรมนัสกับคุณนฤมลเนี่ยนะครับถูกให้ออกจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองตำแหน่ง
วันนี้ต้องมาดูว่าท่าทีการเมืองจะเป็นยังไงปฏิกิริยาจะเป็นยังไง
ต้องจับตานะครับว่าแรงเสียดทานหลังจากนี้หลังจากที่รัฐมนตรีสองคนนะฮะ
ถูกให้ออกดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะฮะถูกให้ออกจากตำแหน่งนะฮะรัฐมนตรีเนี่ย
นะครับนะฮะขณะที่นางนรมนก็เป็นเหรัญยิกพักนะครับนะฮะคนคุมเสียงกับคนคุมตังค์ ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ต้องจับตา

กลุ่มสามมิตรเนี่ยเคยมีบทบาทสำคัญ

แล้วก็ถูกลดบทบาทไป
จากกรณีของร้อยเอกธรรมนัฐ
ต้องกลับมาดูว่าสามมิตรจะกลับมาไหม
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะครับยืนยัน
จะให้ผู้ใหญ่ในพักเป็นคนตัดสินใจ

ไม่มีใครลาออกจะตามร้อยเอกธรรมนัฐไปหรอก
นายสุชาติยืนยันว่าสมาชิกพักนะครับ

เชื่อว่าจะไม่มีแรงเสียดทานตามมา
เพราะในพักทุกคนฟังหัวหน้าและนโยบาย
ก็ไม่ได้ห่างเหินนะนายกรัฐมนตรีมีอะไร
ก็จะคุยผ่านหัวหน้าพักมา

เพราะว่าโอ้โหบอกว่าลาออกไปไม่มีอนาคตทางการเมืองนะ
ล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านออกมาชี้เลยว่า
การปลดร้อยเอกธรรมนัฏและนางนรมน
พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่ในอำนาจตามรัฐธรรมนูล
พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่า
ได้คุยกับพลเอกประวิทย์หรือยังนะฮะถึงกับเรื่องนี้
แต่ระบุบอกว่าสบายใจมาโดยตลอด
แต่เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องปรับเปลี่ยน
เพื่อให้เกิดผลดีกับการบริหารราชการแผ่นดิน
ซึ่งรัฐธรรมนูลเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วนะ

สำหรับมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น

พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ
กรณีเช่นนี้ต้องมีการประประกาศพระบรมราชโองการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีครับ
ผมก็สบายใจมาโดยตลอดแล้วเนาะแต่เป็นเรื่องที่นายกก็ทำไมต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างของเราให้มันเกิดผลดีกับทางทางการบริหารการแผ่นดินเนาะ เพราะวันนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปดูตรงนั้น